ที่จะได้เข้าร่วมพิธี การจัดงานจึงเลือกใช้พื้นที่ที่จะให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วม ซึ่งเป็นพื้นที่ลานกว้างของหมู่บ้าน พื้นที่ลานกว้างนี้สำหรับให้ผู้คนได้นั่งล้อมวงขณะทำพิธี ซึ่งมีหมอขวัญเป็นผู้นำการทำพิธี
อีกทั้งพื้นที่ที่เป็นลานยังสะดวกในการจัดงาน
เพราะชาวบ้านก็จะร่วมกันร้องรำทำเพลงเพื่อความสนุกสนานบันเทิงใจ
ประกอบการทำพิธีสู่ขวัญข้าวอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน